ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะได้จัดพิธีแห่พระพุทธโสธรทางน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะ มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมงานในปีนี้ค่ะ
ที่บริเวณหน้าเขื่อนที่ว่าการอำเภอบางปะกงนายประสิทธิ์เปรมจิตนะคะ
ซึ่งเป็นนายอำเภอบางปะกงเป็นประธานในพิธีรับขบวนแห่พระพุทธโสธรทางน้ำ
โดยมีพระเทพสิทธิยานรังสีเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร ทหารตำรวจ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ และก็พุทธศาสนิกชนค่ะ
เข้าร่วมพิธีในปีนี้นะคะขบวนแห่หลวงพ่อพระพุทธโสธรทางน้ำจัดขึ้นนะคะ
วันอาทิตย์ที่ สิบสาม นะคะ และอีกหนึ่งวันก็คือวันนี้นะคะ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ
สำหรับประเพณีการแห่พระพุทธโสธรทางน้ำนะคะ ปฏิบัติสืบทอดกันมา หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ
โดยมีสาเหตุเมื่อก่อนนี้มีการเกิดโรคระบาดทางน้ำ
ชาวบ้านก็เลยร่วมใจกันบนบานสารกล่าวนะคะ หลวงพ่อโสธรให้ช่วยขจัดปัดเป่าโรคให้หายไป
พอโรคนั้นหายไปจริงๆค่ะประชาชนก็เลยต้องทำพิธีแห่พระพุทธโสธรทางน้ำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ
ก็ถือว่าเป็นประเพณีประจำจังหวัดของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ที่ประชาชนทุกคนรอคอยได้ชื่นชมนะคะสำหรับพระ พระพุทธโสธรทางน้ำนะคะ
ทุกอำเภอก็มีการจัดเรือตกแต่งอย่างสวยงามเพื่อที่จะเข้าร่วมขบวนเพื่อให้ประชาชนมีโอกาส
โดยเฉพาะประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่สองฝั่งแม่น้ำได้มีโอกาสนมัสการหลวงพ่อโสธรกันนะคะ
แต่ละชุมชนจะมีการตั้งโต๊ะสการะแล้วก็มีมหรสพสมโพธิด้วยนะคะ
มีประชาชนจำนวนมากลงเรือเพื่อมากราบไหว้แล้วก็ปิดทองในน้ำด้วย
รวมทั้งมีการจุดประทัดรับส่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะคะ ตลอดคุ้งน้ำเลยนะคะ
แล้วก็มีประชาชนที่มีบ้านเรือนริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงนำกระจกเงา
อันนี้เป็นเกร็ดความรู้หน่อยนะคะใช้กระจกเงาค่ะ
ทั้งบานเล็กและก็บานใหญ่เลยนะคะมาส่องรับแสงอาทิตย์
แล้วก็ให้สะท้อนเข้าที่บ้านของตัวเองก็คือสะท้อนแสงจากพระพุทธโสธรนะคะเข้าบ้านตัวเอง
เขาบอกว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องของการนำสิริมงคลเข้าบ้านค่ะ อืม